เหตุการณ์ที่มีกลุ่มวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์ไปกัน

พอเจอก็ซัดกระสุนใส่เลยนะฮะ
จังหวะนั้นก็คือวนรถนะครับ

ที่ขี่จักรยานยนต์ตามกันมาคันที่สี่คันสุดท้ายเนี่ย

วันนี้เจ้าหน้าที่ตามตัวมือยิงได้แล้วนะครับ

หลังจากที่ เมื่อวานนี้เราได้เห็นข่าวไปแล้วนะครับ
นี่คือคนที่ยิงปืนในวันนั้นนะครับ
แล้วก็ไปโดนนายปริญญาเขยตาหรือว่าในนิว
อายุสิบเก้าปีเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านขายของชำร้านเจ๊แมวขนส่ง
ในพื้นที่บ้านป่าคายตำบลบ้านยางอำเภอวัดโบดจังหวัดพิศนุโลกนะฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นเนี่ยนะฮะ
ไปถึงหมู่บ้านของคู่อริ

จังหวะจะเลี้ยวรถกลับเนี่ยมากันสี่คันนะ สามคันแรกซ้อนสอง
เนี่ยผู้ตายเนี่ยเขาอยู่คันที่สี่ขี่มาคนเดียว
จังหวะที่วนรถกลับเนี่ยเพื่อนที่อยู่คันที่สามนั่งซ้อนท้าย
คือคนที่ถูกจับได้เนี่ยนายราเมฆทิพย์โรธชื่อเล่นชื่อในสุน
อายุยี่สิบสี่ปีชักปืนออกมาแล้วยิงใส่กลุ่มคู่อริ
ค่ะแต่กระสุนมันไม่โดนกลุ่มคู่อรินะฮะมันโดนเพื่อนที่มาด้วยกันนี่ฮะ
คันสุดท้ายเนี่ยเข้าเต็มเลยแล้วก็ล้มฟุบเสียชีวิตอยู่ตรงนี้
ส่วนสามคันที่มาด้วยกันเขาก็หนีหายไปเลยฮะ
ขี่หนีไปเลยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนวันก่อน
วันนี้นางกาญจนาทิพย์โรธอายุห้าสิบเจ็ดปีแม่ของในสุน
พาในสุนมามอบตัวที่สพวัดโบดเจ้าของคดีนะครับ
เพราะว่าตำรวจเนี่ยขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะฮะ
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องการพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตนี่ฮะนายราเมศทิพโรธหรือว่าในสุนนะครับ
แล้วก็เอาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุนะครับ
นายราเมฆ สารภาพบอกว่าอย่างนี้
บอกว่าเขาเนี่ยคือคนยิงจริงเป็นคนยิงปืนจริง
แต่ไม่ได้ตั้งใจจะยิงนายปริญญาหรือว่านิวที่เป็นเพื่อนรุ่นน้องที่มาด้วยกัน
ตั้งใจยิงใส่คู่อริที่เคยไล่ตีกันนะ
ตอนนั้นน่ะมีเหตุตีกันมาแล้วนะครับ มีรุ่นน้องอีกคนในแก๊งเนี่ย
เคยถูกไล่ตีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสี่กันยายน
ช่วงที่ขี่รถเข้าไปในหมู่บ้านของกลุ่มคู่อริเห็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเนี้ย
เดินออกมาที่หน้าบ้าน ก็เลยคิดว่าคู่อริเนี่ยต้องมีอาวุธแน่
จึงตัดสินใจยิงปืนใส่ไปก่อน นี่โอ้โห
แค่เห็นเขาเนี่ยคือจินตนาการไปเลยว่า มันต้องมีอาวุธแน่
ค่ะ โอ้โห ก็เลยชักปืนมายิงใส่ไปก่อนเลย
แต่ว่าโดนเพื่อนที่ขี่รถมาด้วยกันนะฮะ ก็คือโดนนิวนะฮะนิวก็เสียชีวิตนะครับ
นี่ฮะ คือในสุนเนี่ยบอกว่าต้องขอโทษไปยังครอบครัวผู้ตายด้วย
ยืนยันว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ เขาพร้อมจะยอมรับโทษตามกฎหมาย
แล้วก็ตั้งใจไว้ว่าเดี๋ยวพ้นโทษออกมาเนี่ยจะบวชให้นะครับ
ทีแรกตั้งใจจะบวชให้เลยแต่คงทำไม่ได้แล้วล่ะ
เพราะว่ายังไงต้องไปดำเนินคดีก่อนรับโทษตามกฎหมายก่อน
ตอนแรกกลับไปเคลียร์ครับ พอไปถึงที่เกิดเหตุเขาเดินออกมา

ยิงขึ้นฟ้าหรือยิงยังไง
มันเชิงขึ้นฟ้ามากกว่า มันก็ไม่ได้เชิงแบบขึ้นฟ้าตรงเลย
มันเชิงแบบทะแยงทะแยงหน่อยครับ
คือจังหวะนั้นเราเห็นไหมว่าน้องนิวเนี่ยเขาขับมาพอดี ไม่ไม่
ไม่เห็นครับถ้าเห็นผมก็ไม่ยิงหรอกไม่มีใครอยากฆ่าน้องตัวเองครับ
ไม่ได้ตั้งใจอยู่แล้วไม่รู้จะพูดอะไร
ทำไปแล้วเรื่องมันเกิดไปแล้วมันย้อนกลับมาไม่ได้แล้ว
เราทำไง ก็ต้องไปตามกฎหมายครับ
นี่ค่ะคือดูจากแววตาเนี่ยนะสีหน้าคงไม่เห็นนะ
เขาใส่ ผ้าคาดปากคาดจมูกอยู่ ก็ไม่ได้สะทกสะท้านอะไร
แล้วให้การก็ย้อนแย้งไปหมดบอกว่าอ๋อผมตั้งใจจะไปเคลียร์
คือตั้งใจไปเคลียร์แต่พอเห็นเขาเดินออกมาหน้าบ้าน
ยิงใส่เลยค่ะนะบอกยิงขึ้นฟ้า ไปไปมาบอกอัดยิงทะแยงทะแยง
นี่ฮะนี่เจ้าหน้าที่พาไปทำแผนนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเรานะครับ

มีเพื่อนของลูกชายเนี่ยชื่อลิฟต์
โทรศัพท์มาหาสุน
โทรมาบอกขอให้ไปช่วยหน่อย
ช่วยไปเคลียร์เรื่องปัญหาส่วนตัว
ทะเลาะกับเด็กวัยรุ่นบ้านป่าคายหน่อย
คือกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยเขาเป็นกลุ่มบ้านป่า ฝั่งของหมู่บ้านที่ไปเนี่ยเขาคือบ้านป่าคาย
แต่ว่าอยู่ตำบลเดียวกันอำเภอเดียวกันนะฮะที่อำเภอวัดโบดตำบลบ้านยางพิศนุโลก
แม่ของผู้ต้องหาก็คือในสุนบอกว่าลิฟต์โทรมาหาสุน ให้ช่วยไปเคลียร์เรื่องปัญหาส่วนตัวที่ทะเลาะกับเด็กวัยรุ่นบ้านป่าคายหน่อย
ตอนนั้นมีเหตุการณ์กันไว้สี่กันยายนลิฟต์เนี่ยมีเรื่องแล้วถูกฟันมาถูกฟันที่ขาจนเย็บเจ็ดเข็ม
ท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะเมื่อวานนี้เราได้คุยกับลิฟต์
ที่คุณสุชาดาลงพื้นที่ไปแล้วลิฟต์ก็ยังโชว์บาดแผลให้ดู
ใช่แล้วลิฟต์บอกว่าผมไม่ได้เป็นหัวโจกนะไม่ได้เป็นหัวหน้าแก๊งอะไร
ผมก็แค่ขี่ไปผมยังไม่รู้จักเลยที่ไปกันเนี่ยไม่รู้จัก
ใครเป็นใครก็ไม่รู้เขาขี่มากันเองแล้วก็ไม่รู้ด้วยเขาเอาปืนมาด้วย
ใช่ไหมฮะ แต่แม่ของในสุดเนี่ยบอกว่าลิฟต์นี่แหละ โทรมาหาสุน
อ้าว บอกให้ช่วยไปเคลียร์ให้หน่อยเพราะว่าลิฟต์เนี่ยเมื่อวันที่สี่กันยายน
ถูกฟันขาเย็บเจ็ดเข็มมา นี่ขาของลิฟต์นี่ฮะ เมื่อคืนวันก่อนนะฮะ
ลูกชายก็เลยออกจากบ้านไปนะครับแต่ไม่ได้บอกแม่หรอกว่าจะไปไหน
แล้วสุนลูกชายเนี่ยก็แอบเอาปืนติดตัวไปด้วย พอมีเหตุการณ์ยิงใส่คู่อริ
แล้วไปโดนพวกเดียวกันเองตายเนี่ยลูกชายก็หนีไป
ขณะที่ลิฟต์ คนที่มาติดต่อลูกชายให้ช่วยไปเคลียร์ให้หน่อย
ที่เป็นต้นเหตุของเรื่องเนี่ยแม่ของสุนบอกโอ้โห พูดอย่างนี้ได้ยังไง
บอกไม่รู้จักลูกชายเธอ อืมเมื่อวานบอกไม่รู้จัก
บอกไม่รู้จักกัน ผมไม่รู้เข้ามายังไงอยู่ดีเขาก็มาด้วยเนี่ยฮะ
แล้วอ้างว่าลูกชายเนี่ย เคยมีเรื่องกับวัยรุ่นในหมู่บ้านที่เกิดเหตุมาก่อน
ก็เลยยิงใส่แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลยลูกชายไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ไปเพราะลิฟต์นั่นแหละขอให้ไปเคลียร์ให้หน่อย
ก็เลยเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
แต่ว่าแม่ของในสุนนะฮะผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าก็ยังเคลือบแคลงใจเรื่องวิถีกระสุนปืนอยู่นะ
มันจะใช่กระสุนปืนของลูกชายหรือเปล่า
ลูกชายเนี่ยบอกว่ายิงไปแค่สองสำนัดแล้วยิงขึ้นฟ้าด้วยนะ
แต่ทำไมกระสุนในตัวของนิวผู้ตายเนี่ยถึงมีสามนัด
ลูกชายบอกยิงสองสามนัดแล้วยิงขึ้นฟ้าไปก่อนแล้วหนึ่งนัด
คือยังไงอะมันต้องไม่มีกระสุนสามนัดในตัวของนิวผู้ตาย ค่ะ
แล้วมันมีกระสุนยิงตัดสายไฟขาดไปอีกหนึ่งนัด
ก็เลยเชื่อว่าในวันเกิดเหตุในที่เกิดเหตุ
มันต้องไม่ใช่กระสุนของลูกชายเธออย่างเดียว
อยากให้ตำรวจช่วยตรวจสอบเรื่องของวิถีกระสุนให้ชัดเจนด้วย นะ
เพราะว่าอยากจะขอความเป็นธรรมด้านคดี
มันจะใช่กระสุนของลูกชายเธอเหรอ
หรือจะใช่กระสุนของลูกชายเธอคนเดียวเหรอที่ยิงนิวตายเนี่ย
ครอบครัวเธอเองก็มีฐานะยากจน
คงไม่มีเงินไปจ้างทนายมาสู้คดี
นี่นะฮะ ให้สัมภาษณ์กับคุณสุชาดานะฮะ

ถึงกับยกมือไหว้เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ยกมือไหว้ ขอให้แม่ของนิว ที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ย
โหสิกรรมให้ลูกชายเธอด้วย ยืนยันว่าลูกชายเธอไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
อยากจะขอโทษว่าที่ลูกเราทำไปอย่างนั้นนะไอ้จะว่า
จะพูดคำว่าไม่ตั้งใจมันก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าคนตายไปแล้วจะพูดยังไงก็ได้
ใช่ไหมแต่ความจริงมันเป็นแบบนั้นเพราะว่าเขาดูในในวีดีโออะ
ก็รู้อยู่ว่ามันยังไงเออมันยังไงแต่ว่าจะยิงหรือไม่ยิง
ตั้งแต่ยังไงเราก็ขออโหสิกรรมขอโหสิกรรมให้ลูกเราด้วย
ขออโหสิกรรมให้แม่เราด้วยอ่าแต่เขาอะดีดีมากเลย
เขาก็ไม่เขาก็บอกแล้วตอนไปคุยกันนะเขาบอกแล้วว่า
จะไม่ติดใจเอาความอะไรเลยเพราะว่าลูกเขาก็อย่างนั้นเขาก็รู้
เขารู้อยู่ว่าลูกเขาเป็นยังไงในคลิปในคลิปที่ข่าวเขาออกมาน่ะนะ
เราก็ดูว่าเอ๊ะมันยิงขึ้นฟ้าแล้วมันไปจังยังไง
ใช่โดนข้างซ้ายคอขาได้ยังไงเราถามมันว่า
นี่นะฮะเป็นสิ่งที่ทางแม่ของผู้ต้องหาเขา
ให้สัมภาษณ์กับเรานะค่ะทางฝั่งของผู้ตายนะครับ
วันนี้เราได้คุยกับพี่สาวของนิวนะฮะนิวที่ถูกยิงเสียชีวิต
นางสาวเบนจพักเขยตาอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ

พี่สาวของนิวบอกว่าหลังจากรู้ข่าวว่าสุดเนี่ยมามอบตัวแล้ว
ก็ได้จุดทูบบอกดวงวิญญาณของน้องชาย
ให้รับรู้และให้ไปสู่สุขติ

ส่วนที่เราสัมภาษณ์อยู่คือพี่สาวของนิว
พี่สาวบอกว่าได้บอกให้นิวเนี่ยไม่ต้องห่วงแล้วนะ
เพราะว่าสุนเนี่ยมือยิงเนี่ยมามอบตัวแล้วถูกดำเนินคดีแล้ว
พี่สาวของนิวบอกว่า ยอมรับว่าโกรธแล้วก็แค้นมาก
แค้นทั้งสุ่นคนยิง แล้วก็เพื่อนคนอื่นที่ไปด้วยกันในวันนั้น
เพราะพอเกิดเหตุนิวถูกยิงล้มลงเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเนี่ย
เพื่อนพากันขี่รถหลบหนีหมด
ไม่มีใครอยู่ช่วยเหลือน้องชายเธอเลย
คือถ้าอยู่ช่วยน้องเธออาจจะไม่ตายก็ได้
แต่นี่ปล่อยให้น้องเธอนอนตายอยู่ที่ข้างถนนตรงนั้น
ส่วนในสุ่นมือยิงเนี่ยความจริงแล้วน้องชายเธอเนี่ยเคารพมากนะ
เป็นรุ่นพี่ที่น้องเธอเคารพมาก

บอกว่าอยากจะให้ในสุนเนี่ยศักดิ์ให้

แล้วก็คอยไปเดินตามไปคอยตามไปเหมือนอยากจะเป็นลูกน้องลูกพี่กันอะไรอย่างนี้
ต้องคือส่วนนี้เขาเป็นช่างศักดิ์

หวังว่าถ้าไปกับเขาเรื่อยเนี่ยเขาจะศักดิ์ให้ตัวเอง
เนี่ยฮะซึ่งพี่สาวบอกว่าในคืนวันนั้นเนี่ยวันเกิดเหตุเนี่ย
สุนนี่แหละเป็นคนชวนน้องชายเธอไป

แล้วกลับเป็นคนยิงน้องเธอตาย นะ
แม้ว่าจะมาขอโทษบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ
แต่เธอก็เสียน้องชายไปแล้วยังไม่มีวันหวนกลับ
มันไม่สามารถเรียกคืนกลับมาได้
ขณะที่เธอเองก็เชื่อว่า น้องชายเธอเองเนี่ยก็เสียใจเหมือนกันนะ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ญาติเนี่ยฝันเห็นน้องชายเธอ
มายืนร้องไห้อยู่ข้างโรงศพ
อืม หนูก็ไม่รู้เลยค่ะว่าหนูต้องเชื่อใครยังไง
เพราะว่าคือมันดูจากเหตุการณ์มันก็เหมือนว่า
เขายิงเหมือนเหมือนเขาก็ตั้งใจค่ะ

หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะต้องเชื่อใครดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องที่เขาพลาดเองจริง

อยากให้น้องไปแบบสบายค่ะ
ไปสู่สุขติไม่ต้องไม่ต้องคิดมากอะไรอีกแล้ว
ว่าเขาก็มามอบตัวแล้ว
ก็เขาก็จะได้ชดใช้ความผิด
เขาก็ไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้ว
วันนี้หลังจากที่ พานายราเมฆหรือว่าในสุน
ผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

ในส่วนบอกว่าซื้อมาทางออนไลน์นะฮะ

ปืนมันหาง่ายไงเนี่ยก็เลยก่อเหตุกันอยู่เรื่อยเดี๋ยวยิงเดี๋ยวยิง
ส่วนบอกซื้อปืนมาทางออนไลน์หลังเกิดเหตุ
เอาไปโยนทิ้งไว้ข้างทางพร้อมกับกระเป๋าสะพาย
ที่สะพายมาในคืนวันนั้นตอนที่หลบหนี
ไปหาพาตัวไปหานะฮะไม่เจอฮะไม่เจออาวุธปืนของกลางนะครับ
ก็ต้องสอบปากคำขยายผลเพิ่มนะฮะนี่เห็นไหม
จะบอกว่าทิ้งตรงนู้นทิ้งตรงนี้ใช่สุดท้ายก็หาไม่เจอ
เพราะของกลางอาวุธที่ใช้ก่อเหตุมันสำคัญในสำนวนคดี
ใช่ครับอาจจะไปพลิกคำให้การตอนไหนก็ไม่รู้นะ
ส่วนเพื่อนที่ไปด้วยกันตำรวจบอกว่าต้องขยายผลต่อนะฮะ

ว่าจะมีความผิดฐานร่วมกันด้วยหรือไม่นะครับ